เรื่องราวของหนุ่มรักแท้ชาวอุดรธานีนะครับ
ที่พาอัฐิของแฟนสาวขึ้นไปที่ยอดดอยอินถนน

ท้ายที่สุดแล้วตอนนี้ถึงยอดดอยอินถนนแล้วนะครับ
นี่แหละครับบรรยากาศการเดินจากจังหวัดตรัง
เพื่อนำอัฐิคนรักไปโปรยบนยอดดอยอินทน

นี่เป็นช่วงเวลาที่นายศักดิ์ชัยสุพรรณธมาศหนุ่มชาวอุดรธานีนะครับ
ได้เดินขึ้นดอยอินถนน

เก็บขยะตามสองข้างทางนะฮะ
ตามเส้นทางที่ขึ้นยอดดอยอินถนนไปด้วยนะครับ

นายบรุ่งฮีรันวงหัวหน้าอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์

ไปร่วมทำบุญกับประชาชนบ้านแม่กลางหลวง
ณที่พักสงฆ์ปากากยอบราม
หมู่ สิบเจ็ด ตำบลบ้านหลวงอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่
โดยคุณศักดิ์ชัยก็นำเท่ากระดูกของภรรยา
มาร่วมทำบุญตามที่เขาตั้งใจไว้นะครับ

เริ่มเดินออกจากที่ทำการอุทยานแห่งชาติกม๓๑
ระหว่างเดินทางก็รณรงค์ประชาสัมพันธ์
โครงการขยะคืนถิ่นและงดทิ้งขยะ
ระหว่างเส้นทางยานพานะท่องเที่ยวต่าง

เขาเก็บขยะกันไปด้วยพร้อมกับเจ้าหน้าที่นะครับ

ได้พักรับประทานอาหารก่อนออกเดินทางต่อ

เนื่องจากเท้าพองเจ้าหน้าที่ก็ประถมพยาบาล
แล้วก็เดินทางต่อจนถึงยอดดอยอินถนนครับ

จากตรังมาเชียงใหม่มายอดดอยอินทนนท

นะครับพอถึงยอดดอยอินทนนท์นะฮะได้เข้าสัก
การะพระมหาธาตุเจดีนพเมธนีดล
พระมหาธาตุเจดีนพพลภูมิสิริ

เพื่อเข้าพักค้างแรมบริเวณที่ทำการอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์
ถือว่าเขาทำสำเร็จดังความตั้งใจไว้
ที่จะพาแฟนสาวพาคนรัก
มาทำบุญที่ยอดดอยอินถนนแล้วนะครับ
ส่วนในวันนี้ครับจะออกเดินทางจากที่พักที่ทำการอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท
เพื่อร่วมทำบุญถวายพระณที่พักสงฆ์ปากากยรามปากากยารามนะครับ

เสร็จสิ้นภารกิจก็เดินทางกลับนะครับ

ก็ถือว่าสมหวังที่ได้เดินทางมาที่นี่แล้ว

จากนี้จะเดินลงจากดอยอินทนนท

ที่บ้านคนที่สนิทที่อำเภอแม่แตง

แล้วก็จะเดินทางต่อไปยังจังหวัดแพร่

จะกลับบ้านเกิดที่อุดรธานี

แล้วค่อยคิดกันว่าจะทำอะไรต่อ
แต่ตอนนี้ขอตั้งใจในการเดินสาย
ทำบุญที่ต่างเรื่อยก่อนนะครับ